พูดถึงเรื่องดาราคุณผู้ชมมาล้อมวงตรงนี้

เรามีลูกไม้หล่นใต้ต้นที่หล่อกันหลายคนเลยล่ะค่ะ
เริ่มจากคนนี้นะคะลูกชายของพี่แหม่มแคทริยา
น้องแม็กซิริกระจ่างเนธ

คุณผู้ชมดิฉันเจอตั้งแต่น้องวัยละอ่อนเนี่ยค่ะ

ตอนนี้สิบห้าขวบแล้วเดี๋ยวให้ดูล่าสุด

คือคุณผู้ชมสามารถเข้าวงการบันเทิงได้เลย

ได้แบบผิวพันธ์คุณพ่อรวมกับคุณแม่มา

ว่าตามรอยคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิงแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ให้โฟกัสที่ฝีมือการเข้าครัวก่อนนะคะ
เพราะว่าน้องแม็กซ์เนี่ยชอบช่วยคุณพ่อทำกับข้าว
ใช่ที่บ้านเขามีฟงมีฟาร์ม
ใช่นะคะทำกันไปดิฉันไม่รู้ว่าจะดูเนื้อหรือว่าดูน้องแม็กซ์นะคะ
เพราะว่าหล่อเหลือเกินนะคะรอเลยค่ะ
คุณคุณน้องแม็กซ์ใช่ไหมดิฉันก็มีอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะคะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กที่แบบว่าตามรุ่นใหญ่มาติดเลย
น้องทิกเกอร์คุณผู้ชม ดิฉันชอบทิกเกอร์มากเลยนะ เป็นนุ่มแล้วเนี่ย
เพราะเป็นการหล่อแบบว่าลูกครึ่งก็ได้หล่อสไตล์แบบไทยเข้มก็ได้
คนนี้กรุบอายุสิบห้าปีไม่บอกก็รู้ว่านี่แม่เขายืนประกบขนาดนี้ค่ะ
คุณผู้ชม คุณแม่นิโคเทริโอแล้วก็คุณพ่อแมวจีรศักดิ์นะคะ สวยนะ
บอกเลยนะว่ายิ่งโตยิ่งหล่อและที่สำคัญความสามารถแน่นเลย
เล่นดนตรีได้หลากหลายแนวมากคุณผู้ชมโดยเฉพาะเวลาน้องตอนเกากีต้าโซโลกีต้า
บอกเลยสาวกรี๊ดสลบไปเลยนะคุณผู้ชมที่สำคัญคุณพ่อเขาชมออกสื่อบ่อย

ลูกชายผมท่าทางจะมีแววนะมาทางด้านดนตรีแบบนี้
อ่านะคะ คุณก็ นึกว่ามีแววเรื่องแบบสาว ยังก่อนยังก่อน
น้องน่ารักแต่น้องน่ารัก รอดูแล้วกัน อีกบ้านหนึ่ง
ฉันขอส่งเข้าประกวดค่ะนี่ก็เป็นลูกชายคนโตของคุณแม่นุสบา
เหล่าสุขุมนุ่มลึกเป็นไงน้องปุ่นปุณกันค่ะ
หล่อลุคคุณชายที่ทำเอาสาวเนี่ยบอกเลยว่าอยากจะยกหัวใจให้
นอกจากหน้าตาจะหล่อตรงสเปคกันแล้วน้องมีดีกรีนะจ๊ะมีตำแหน่งค่ะ
เป็นเดือนมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
ราชวิทยาลัยจุฬาพรสุดเรียนก็เก่งนะฮะ
สำหรับหนุ่มคนนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะเรียนดีอย่างที่บอกไป
ยังมีแววศิลปินไม่แพ้พี่คนอื่นนะจ๊ะ
พ่วงความสามารถพิเศษรอบด้านเล่นกีต้าก็เป็นถ่ายรูปก็เก่งค่ะ
แววศิลปินด้านการถ่ายภาพก็น่าจะชัดเจนที่สุดนะ
เพราะว่าตามส่องในไอจีเนี่ยส่วนตัวเนี่ยน้องคุณเนี่ย
ชอบแบบถ่ายภาพจากกล้องฟิล์มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ว่าแบบใจฟังเลยถ้าแบบว่าคุณสมบัติครบคันขนาดนี้แล้วเนี่ย

คือก่อนหน้านี้เพิ่งมีภาพไปทะเลกับสาวหมวย
เขาบอกว่ายังไม่มีใครออกมาคอนเฟิร์มนะ
ว่าคุณน้องคนนี้จะใช่หวานใจของน้องปุ่นหรือเปล่า
อาจจะต้องแอบสืบจากแม่นุษบาอีกทีนึงว่า
ตกลงคนนี้ใช่คนที่เกินเพื่อนหรือเปล่า

นี่เคยสัมภาษณ์แม่นุษบานะคุณผู้ชม

ปกติเคยได้ยินแต่แบบว่า

ใช่ ตามลูกนะ